ไปดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ทำให้นายกรัฐมนตรีวันนี้อารมณ์ค่อนข้างเสีย
นั่นก็คือหลังจากที่นักข่าวมีการถามว่า
ทหารได้ควบคุมตัวนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชไปพูดคุยที่กองทัพภาคที่หนึ่ง
ประเด็นนี้นะคะนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของตนเองที่จะปกป้อง
เพราะว่าหลังจากที่นายจตุพรดูถูกเหยียบย่ำนะคะ
ที่สำคัญยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้เป็นคนสั่งการเป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายของคสช.ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงกรณีที่นายจตุพรพรมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.
ถูกเชิญตัวพูดคุยที่กองทัพภาคที่หนึ่งว่า
คณะรักษาความสงบแห่งชาติมีฝ่ายกฎหมายดูแลอยู่
หากทำผิดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย ดูถูกเหยียบย่ำผมเนี่ยนะความคิดเห็นอย่างนี้มีเหรอ มีหรือเปล่าทำได้หรือเปล่า
ด่ารัฐบาลทุกวันเนี่ยผิดหรือเปล่า ไม่ใช่เรื่องของผมผมไม่ต้องสั่งคสชเขาดูอยู่ ฝ่ายกฎหมายเขาดูอยู่ ผิดก็ดำเนินการตามกฎหมาย กฎหมายเขาประกาศไว้ก่อนแล้ว ถ้าเขาด่าคุณแบบนี้คุณโกรธไหมผมถามคุณดิ โกรธไหมเล่า อะแล้วผมไม่มีสิทธิ์ปก
ตัวผมเองหรือไง คุณก็เข้าค่ายคนอย่างนี้อยู่ได้ ดูถูกดูแคลนคนทุกคนเนี่ย ตัวเองทำความผิดคดีความเดี๋ยวก็เขา ทำบ้าๆเขาก็บั่นไส้ไปอีก ถอนประกันอีกเขาพูดอีก
ด้านนายจตุพรพรหมพันธ์ได้มีการเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าได้รับแจ้งว่าแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้เชิญ
ไปรับประทานอาหารด้วยกันที่กองทัพภาคที่หนึ่ง

เมื่อไปถึงก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
แต่เป็นการพูดคุยกับหัวหน้าสำนักงานแม่ทัพภาคที่หนึ่งแทน
แล้วก็มีการเปิดเทปบันทึกภาพของรายการข่าวรายการหนึ่ง
นำข่าวที่ตนเองนั้นแสดงความคิดเห็น
ตอบโต้สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศคนหนึ่งมาเปิดให้ดู
โดยคาดว่าทหารคงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการพูดถึงนายกรัฐมนตรี
พร้อมขอให้ตนเองนั้นระมัดระวังถ้อยคำ
ซึ่งก็ยืนยันไปว่าไม่ได้มีการยุโยงปลุกปั่นใด
เพราะหากปลุกปั่นจริงขณะนี้ประชาชนคงออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว

หลังจากที่มีการพูดคุยกันประมาณสองชั่วโมงค่ะ
เรื่องรัฐธรรมนูลสามารถวิจารณ์ได้ แต่ควรใช้วาจาที่ดีอย่าเสียดสี
และอย่ามายุ่งเกี่ยวกับการทำงานของคสช.เช่นอย่าปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้ง
และหากยังทำอีกก็จะเรียกมาพูดคุยทุกวันค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์ยังไม่มีแนวคิดที่จะจับมือกับใคร เพราะว่าเป็นเพียงร่างแรกแล้วก็
ว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญสามารถปรับเปลี่ยนให้สมบูรณ์ที่สุดได้